ไปดูหน่อยนะครับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ชมถึงบ้านอยู่แล้วนะครับ
สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองรางวัลที่หนึ่งครับ
หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า เลขท้ายสองตัวก็สองเก้า
ค่ะอ่ามีเลขหน้าสามตัวสองรางวัลนะครับแปดแปดสี่กับหกสองห้า
เลขท้ายสามตัวสองรางวัลคือแปดศูนย์ศูนย์กับหนึ่งสองเจ็ด อืม
ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลทุกงวดนะคะ
สองเก้านี่เลขสวยใช่ค่ะเลขทะเบียนรถนายกด้วย
แล้วก็นายกคนที่ยี่สิบเก้าสมัยสองอย่างนี้
ก็ลุงบอกแล้วให้เดินไปพร้อมกับลุง ค่ะแม้พอหวยออกก็พูดกันใหญ่แหละ
เลขนี้เลขนี้ ใช่ มันก็เป็นไปได้หมด ไปดูคนที่เขาถูกจริงดีกว่า
ค่ะนะครับนี่ฮะคุณพี่สองท่านของผม ใช่ ของคุณอีกแล้ว
ความจริงเคยไปนครสวรรค์ทำข่าวไปกินข้าวแกงร้านพี่เขา
ไม่รู้ยังจำภาคภูมิได้หรือเปล่า สวัสดีครับคุณพี่ ค่ะ
พี่เขาบอกถึงถูกลอตเตอรี่ก็ขายข้าวแกงต่อค่ะไปอุดหนุนได้
คุณเข็มมาสอนห้าใบสามสิบล้านนะฮะสองสามีภรรยาคู่นี้ครับ
นี่ฮะคือนายทวีโชคอ่อนนุ่มอายุห้าสิบแปดปีกับนางประจิม อายุหกสิบปีนะครับ
ทั้งสองท่านนะฮะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ที่ตลาดดวงนิมิตตาคลีนะครับ
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ห้าใบสามสิบล้านครับรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าแล้วก็กลับมาขายของตามปกติ อ่าขายข้าวแกงเหมือนเดิมนะฮะ ค่ะ
ภรรยาก็ให้สามีไปลงบันทึกประจำวันนะครับบรรยากาศที่ร้านนี่โอ้โห
ปกติคนก็แน่นอยู่แล้ววันนี้ลูกค้ายิ่งมากันเยอะใหญ่เลยนะฮะ
มาแสดงความยินดีไปในตัวด้วย รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ ค่ะ
ก็ทางคุณพี่ประจิมเนี่ยบอกว่าเปิดร้านขายข้าวแกงที่ตลาดแห่งนี้มานานแล้ว
อยู่กับสามีมีลูกด้วยกันสามคนเป็นแฝดหญิงสองอีกคนนึงเป็นผู้ชาย
เลขที่ซื้อเนี่ยก็คือซื้อตามเลขทะเบียนรถฮะศูนย์ห้าห้าก็ได้มาคือหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้าได้มาห้าใบ ความจริงซื้อศูนย์ห้าห้าทุกงวดอะ ก็ถูกบ้างเล็กบ้างน้อยๆเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะครับเพิ่งมาถูกรางวัลใหญ่ครั้งนี้นี่แหละทีแรกอะ ตรวจหวยงวดนี้นะคุณเขียนมาสอนคิดค่ะ ว่าถูกเลขท้ายสามตัว อืมแค่ถูกเลขท้ายสาม
แบบละเอียดถึงโอ้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดีใจมากเพราะว่าห้าใบสามสิบล้านแต่ทั้งคู่ยังยืนยันว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกง
เอาไปชำระหนี้ด้วยนะครับ

ว่าจะโชคดี ได้เดี๋ยวพี่กงตัว
แล้วหลังจากนี้ยังทำอาชีพเดิมไหมครับ ทำเดิม จะได้ไม่ต้องไปออกงานลำบาก อ๋อแล้ว

หลายวันสี่ห้าวันที่แล้ว
ญาติเขาเอามาเอามาให้เขาสั่งอยู่แล้วเป็นทะเบียนรถเขา แล้ว ถูกสาม
สิบล้านแล้วตอนนี้คิดจะทำไงบ้างไหม
ยังไม่ได้คิดอะไรต้องคิดใช้หนี้ให้ติ๋ม ใช่ใช่ใช่
มีหนี้เยอะ เยอะลูกเต้าเยอะ ค่ะ
เห็นไหมเทคนิคซื้อเลขอะไรต้องซื้อตามต่อเนื่องทุกงวด
ซื้อไปเรื่อย ซื้อไปเรื่อยจนกว่าจะถูก

คนที่ไม่ถูกก็ฟังไว้ซื้อไปเรื่อย
ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะมีหนุ่มดวงเฮงค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
นะคะคุณประวิทย์อินแม่หมอกนะคะอายุห้าสิบสี่เป็นอาชีพรับจ้าง
เป็นชาวตำบลชายสถานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพสารพี
หมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้านะคะหนึ่งใบค่ะหกล้าน
เขาก็บอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ที่กาดหลวงตัวเมืองเชียงใหม่
พอรู้ว่าโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะดีใจมาก
ก็จะเอาเงินไปใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตต่อไปแหละนะคะ

แล้วก็งวดนี้ครับรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขสองเก้าก็ถือว่าคนก็ ฮือฮากันพอสมควร
เพราะว่าไปตรงกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้า
เป็นสมัยที่สองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

แล้วก็นี่ฮะรถเบนส์กันกระสุนประจำตำแหน่ง
สี่กไก่ต่อเต่าสองเก้า ตรงพอดีเลย

เคยออกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาแล้ว
เมื่อสองมีนาคมสองห้าหกหนึ่งที่ผ่านมา
ค่ะ ก็อาจจะเป็นความบังเอิญ
พอออกแล้วก็จะเห็นไหมนั่นไงเลขนายกใช่
แต่ซื้อไหมเปล่าไม่ได้ซื้อ
ท่าได้หมดอะ ไม่เป็นไรครับ
ชีวิตก็ยังมีงวดหน้าเสมอ

พี่ตูนไม่ได้บอกว่าไว้นะผมบอกเอง

ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลทุกท่านนะคะ
คนไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเอาใหม่สู้ต่อไป
ก็ถือโอกาสยินดีกับนายคนที่ยี่สิบเก้าไปในตัว